เอาล่ะไม่ว่าจะฟ้าฝนไม่เป็นใจยังไงเรื่องกินเราต้องมาก่อนนะคะคุณค่ะ

พาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้งเนื้อแน่น
เป็นเจ้าต้นตำรับที่บ้านเพจังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเตรียมให้ดีเลยนะต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดจริง

ก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพค่ะ
เนื้อกั้งมาเป็นชิ้นใหญ่เลยนะเรียกว่า
นี่นี่ถือว่า
ร้านนี้เป็นร้านแรกในระยองเลยนะคะ
ที่เอาเนื้อกั้งมาใส่ในก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะร้านขาย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะก็จะใช้วัตถุดิบที่เป็นของทะเลทั่วไป
เพราะว่าระยองก็ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารทะเลอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเอากั้งมาจากอีกหนึ่งจังหวัดคือจังหวัดตราด
แล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยนะคะ

เป็นที่ถูกอกถูกใจของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาระยอง
คือถ้ามาระยองต้องมากินก๋วยเตี๋ยวกั้งนี่แหละ
จุดเด่นนั่นก็คือเนื้อกล้างจะสดใหม่เนื้อแน่นทุกตัว
แล้วสังเกตไหมตรงกลางมันจะมีไข่ตรงกลาง

ถ้าเป็นมีไข่มันจะมีไข่ตรงกลางแล้วมันจะมันอร่อยมาก
แล้วที่สำคัญนะคือไม่ต้องแกะให้มันเสียเวลา
คือเขาแกะมาให้พร้อมรับประทานแบบนี้เลยนะคะ
และอีกหนึ่งเคล็ดลับคือน้ำซุป

เพราะว่าทางร้านคิดสูตรมาโดยใช้มันกุ้งนี่แหละ
ที่คุณชนะบอกเนี่ยนะคะว่ามีไข่ด้วยมีมันกุ้งเป็นกุ้งตัวใหญ่เป็นกั้งตัวใหญ่เนี่ยนะคะ
มาเป็นส่วนผสมพร้อมกับน้ำพริกเผาแล้วก็นม

ยังใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านเองด้วย

ก็เลยได้รสชาติแบบกลมแซ่บจี๊ดเผ็ดซีดซาสถึงใจเลยทีเดียวนะคะ

แห้งก็จะโรยด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป

สมคลุกเคล้าเป็นน้ำซุปกลมแบบนี้แหละ

อ่าดูสิสีสันจัดจ้านมากเลย
ใครอยากจะซีซาสแบบนี้ไปลิ้มลองกันได้นะคะ

ใกล้ท่ารถบ้านเพถนนเลียบชายหาดสวนสนอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

ร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะคะ
โทรศัพท์สอบถามกันได้เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้ว
แต่ถ้าใครเป็นแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
พี่น็อตค่ะจะพาเราไปชิมของอร่อยกันวันเสาร์ สิบเอ็ด นาฬิกา

ข้าวซอยผัดไส้อัวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออองตองที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณการันตีแบบ
อร่อยว้าวเลยไหม เออที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูฉับเช
ผัดวุ้นเส้นสไตล์เกาหลีที่ร้านกิมจิอาวย่านอารี

อยากทานจังเลย

แล้วพรุ่งนี้ สิบเอ็ด นาฬิกามาดู
ดูว่าน้ำลายจะหยดถึงไหน